พระพรหมสุธีหรือว่าเจ้าคุณสนอนั้นก็ถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่นะครับ
ซึ่งมีบทบาทสำคัญในวงการพระพุทธศาสนา
เพราะนอกจากที่จะเป็นเลขานุการนะครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์เกียวอุปเสโน
ที่ได้ถวายงานรับใช้มาอย่างยาวนานแล้ว
ยังได้รับมอบหมายงานสำคัญจากมหาเทระสมาคมอีกหลายงานนะครับ
เราจะย้อนกลับไปดูประวัติของพระเถระผู้ใหญ่ท่านนี้กันครับ พระพรหมสุทธี สนอปัญญาวชิโร อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกต อดีตเจ้าคณะภาค สิบสอง อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม และอดีตประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ มีนาม
ฝังมุก เกิดวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพัน
ณ พันธสีมาวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร
โดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโนเป็นพระอุปชา
ได้รับฉายาปัญญาวชิโร
มีความหมายว่าผู้มีปัญญาอันเฉียบแหลม
พระพรหมสุธีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์มาโดยลำดับดังนี้
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระครูประหลัดฐานานุกรม
ในสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโนวัดสะเกต
ก่อนที่ปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ
ต่อจากนั้นอีกห้าปีเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช
นามพระราชสิทธิมงคลวิมลศาสนกิจจาธร
ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษาห้ารอบ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ
นามพระเทพโสพลวิมลปัญญาโสภิต สิทธิวรกิจจานุกิจจาธร
มหาคณิสรบวรสังคารามคามวศรี
มาอีกสามปีเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม
นามพระธรรมสิทธิเวทีศรีสังคโสพล วิมลปัญญาโสภิต
วรกิจจานุกิจจาธร มหาคณิสรบวรสังคารามคามวสี
ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชาคณะ
เจ้าคณะรองชั้นฮิลัญญบัตร
นามพระพรหมสุธีศรีราจารโสพล วิมลปัญญาโสภิต วรกิจจานุกิจประยุกต์
วิสุทธิศาสนวราธร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวสี
ทั้งนี้การเลื่อนสมณศักดิ์ของพระพรหมสุธีต้องถือเป็นประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
โดยได้รับการแต่งตั้งชั้นเป็นชั้นรองสมเด็จพระราชาคณะที่มีอายุไม่ถึงห้าสิบปี
ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในพระสงฆ์สี่รูปของประเทศไทยที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์ในตำแหน่งนี้
เจ้าคุณเสนาะเป็นอดีตเลขานุการสมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโนมาอย่างยาวนาน
เป็นผู้รับสนองธุระและปฏิบัติงานคณะสงฆ์อย่างมิขาดตกบกพร่อง
ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ขอรับแบ่งเบาภาระช่วยผ่อนงานเจ้าพระคุณสมเด็จเกี่ยววัดสะเกต
เปรียบประดุจแขนขวาอันสำคัญยิ่งของเจ้าประคุณสมเด็จเกี่ยววัดสะเกต
แต่หลังจากงานพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโน
เจ้าคุณเสนาะถูกตรวจสอบเรื่องการบริหารเงินในพิธีพระราชทานเพลิงศพจำนวน หกสิบเจ็ด ล้านบาท
จนทำให้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าคุณเสนาะถูกปลดจากตำแหน่งสำคัญทั้งหมด
จนทำให้เกิดอาการซึมเศร้าต้องเข้ารับการรักษาและพึ่งยานอนหลับมานานนับปี
กระทั่งเหตุการณ์น่าเศร้าสลดดังกล่าว ข่าวไทยรัฐทีวี